คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคือเมื่อคืน
ประมาณสองทุ่มกว่าเห็นภาพแล้วมันน่าตกใจมาก
เป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะคะที่ด้านในคือมันมีสารเคมีอยู่นะ
แล้วก็เหมือนกับเสียหลักไปชนกับเสาไฟและเสาไฟก็หักมาทับ
แล้วก็ไปเจอกับสารเคมีไปอีกแล้วมันระเบิดตุ้มตามขึ้นมา
ระเบิดดังคือสามรอบนะครับกู้ภัยแล้วคนที่ไปช่วยนักข่าวที่เห็นเหตุการณ์
ก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อน

นี่แหละค่ะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ

ก็บาดเจ็บนะมีทั้งกู่ภัยมีทั้งดับเพลิงมีทั้งนักข่าวนะคะ
เพราะว่ามันโอ้โหตุ้มตามขึ้นมาสามรอบ
สองทุ่มครึ่งเมื่อคืนค่ะนี่ค่ะ
ช่องทางคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพนะคะพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปรา
เนี่ยประมาณสักยี่สิบเมตร ไฟไหม้เป็นวงกว้างห้าสิบเมตร นี่นะคะนักข่าวเจ็บไปสอง

คนเก็บกู้จากรถเครนอีกหนึ่งนะคะ

คือมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามคนนะคะ
เขาเข้าไปเปิดฝาตู้คอนเทนเนอร์

จะไปฉีดโฟมเพื่อดับไฟ

เห็นภาพแบบนี้ใช่ไหมคะน่าตกใจ
แต่เขาไม่เจ็บนะเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรหนักมากนะคะ
เห็นแล้วเป็นห่วงนะใช่ใช่นี่ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยเนี่ยไปคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
ทั้งสองคนนี้ไปคุยกับสองคนนี้เลย
เขาบอกว่าเขาไม่บาดเจ็บเลย เขาไม่บาดเจ็บเลย นี่ไง
เพราะเห็นภาพแล้วหูยไฟมันบึ้มมาเลยอะ
สาเหตุที่เขาไม่เจ็บเพราะว่าชุดที่เขาใส่คุณผู้ชม
ชุดเป็นชุดที่มีลักษณะป้องกันแบบหนาแน่นนะคะ
แต่ว่ามีคนนึงที่บาดเจ็บเล็กน้อยเพราะไม่ได้ใส่ชุดป้องกันให้รัดกลุ่มค่ะ
เรารู้อยู่แล้วครับว่าเปิดปุ๊บมันต้องมีการเกิดขึ้นนะ

พวกเราซ้อมซ้อมการดับไฟในอาคารในลักษณะตู้คอนเทนเนอร์อยู่แล้ว
จำลองสถานการณ์ตู้คอนเทนเนอร์เป็นเป็นบ้านเป็นห้อง
การเกิดในเรื่องของแฟลตในเรื่องของแบ็คดาฟเนี่ย
เราจำลองอยู่แล้วนะครับเราจำลองอยู่แล้ว
ซึ่งมันสามารถควบคุมสติเราได้ว่า
เราเคยเจอแบบนี้ในการซ้อม
เราก็เลยมาประยุกต์ในเหตุการณ์จริง โอ้โหนี่นะคะคือ
ที่เขามีการซักซ้อมเขาเตรียมความพร้อมชุดที่เขาใส่เนี่ยป้องกันแบบแน่นหนามาก นักข่าวที่ได้รับบาดเจ็บค่ะหนึ่งในนั้นคือคุณอานนท์วานิชพงศ์พิเชษทีมข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะเป็นนักข่าวประจำจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ใกล้ๆตรงนั้นพอดีแล้วไปทำข่าวแล้วเขาก็เจ็บนะคะเพราะว่าช่วงที่เจ้าหน้าที่เปิดตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็จะฉีดโฟมครับ ครับ ดับไฟแล้วมันระเบิดปุ๊บขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาก็ได้รับบาดเจ็บช่วงจังหวะตรงนั้น
แต่ปลอดภัยแล้วนะคะนี่นะคะคุณอานนท์บอกว่าจังหวะนั้นไม่คิดจริงนะว่าจะระเบิดขนาดนั้นนะคะเขาบอกว่าก็อุตส่าห์ยืนห่างออกมาเกือบสามสิบเมตรนะ ครับ
ไม่ได้ไปอยู่ใกล้มากด้วยนะแต่พอจังหวะเนี้ยพอเจ้าหน้าที่เปิดฝาตู้ปุ๊บ
ทำข่าวภาพเนี้ยได้ภาพนี้มา หลับตายังไม่ทันเลยตอนมันวึ่มมา โอ้
ครับ กระพริบตาแทบไม่ทันนะคะ กู้ภัยก็มาช่วยประถมพยาบาลคือล้างตาก่อนเลย

ไฟตามมาแล้วแล้วหลับตาก็หลับไม่ทันแล้วหนีก็หนีไม่ทัน
พอโดนระเบิด รอบนี้ปุ๊บ ควันกับไฟที่มันเข้าตามมันแสบ
มันแสบมันทำให้ตาผ้ามองมองไม่ชัด เราต้องวิ่งหาน้ำน้ำเปล่า
ซึ่งตรงนั้นมันไม่มีต้องวิ่งไปขอ คนที่เป็นเจ้าที่ด้วยกันเจ้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
บอกว่าพี่มีน้ำเปล่าไหมขอหน่อยขอล้างตาหน่อยล้างแขนล้างอะไรหน่อย
มันแสบมาก พยายามล้างล้างล้างล้างได้น้ำมามีขวดเดียวต้องใช้อย่างประหยัดอะ
คือต้องรีบล้างอะ คือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันแสบจริง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยค่ะ
จากการสอบถามเนี่ยนะคะเขาก็เล่าว่ารับสินค้ามาจากจังหวัดชนบุรี
ขนส่งไปที่จังหวัดสมุทรปราการพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นรถยนต์คันหนึ่งจอดเสียอยู่ข้างทางก็เลยเบี่ยงขวาเพื่อจะหลบค่ะ
พอผ่านรถคันนั้นเนี่ยนะก็จะเบี่ยงซ้ายเพื่อเข้าเลนเดิม
ปรากฏว่าจังหวะเบี่ยงเสียหลักเพราะว่าบรรทุกของหนัก
ตู้คอนเทนเนอร์ร่วงตกลงมากลิ้งไปอยู่ที่ป่าย่าข้างทาง
ก็ต้องประสานรถเครนให้มายกตัวเขาเองก็ถูกเรียกตัวไปเสียค่าปรับ
ที่โรงพักบางบ่อเหมือนกันเขาบอกแบบนี้นะคะ
จะมารู้ว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่ขนมาไฟมันลุกไหม้แล้วมีระเบิดด้วย
ตัวเขาไม่รู้ว่าสารเคมีที่บรรทุกมาคืออะไร
เขามีหน้าที่แค่ขับรถส่งสินค้าเท่านั้น

จริงแล้วคนขับรถจำเป็นต้องรู้นะคะ
ถูกต้องฮะ เพื่อความระมัดระวังให้มันมากยิ่งขึ้นกว่าปกติ
ว่าสิ่งที่เราบรรทุกมามันคืออะไรไง
พอเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคุณต้องบอกถูกแล้วใช่ไหม
ในรถผมเนี่ยมันมีไอ้นี่นี่นะ
เผื่อต้องบอกเตือนเจ้าหน้าที่เตือนกู้ภัยเตือนนักข่าวอะ

พี่สองคนนั้นเขาไม่ได้ใส่ชุดป้องกันแน่นหนาทำยังไง
จริงขนส่งสินค้าควรจะต้องรู้นะคะ
ว่าคุณมีอะไรในรถของคุณนะคะ
นี่ไม่นับเรื่องการล็อกตู้คอนเทนเนอร์อีกนะ
ที่เราเห็นร่วงหล่นอยู่บ่อยครั้ง

นี่แซงขวาเข้าซ้ายเอาคอนเทนเนอร์หลุดเลย
แล้วดีนะคนเจ็บเขาไม่ได้เจ็บเยอะนะคะ
เจ็บเล็กน้อยนะคะแล้วคนเจ็บคือคนที่ไปช่วย
ตำรวจสพบางบ่อบอกว่าก็ต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงว่า

เนี่ยมันเกิดจากอะไรสารเคมีชนิดไหนเบื้องต้นเนี่ยค่ะได้ข้อมูลมาว่าเป็น
สี ที่ขนมาจากท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ขนไปส่งที่โรงงานผลิตที่บางพลีสมุทรปราการ ลักษณะเป็นเหมือนเป็นสีแม่สีอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ทีมข่าวก็ถามเจ้าหน้าที่รถเครนที่ไปเก็บกู้แล้วเขาก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เขาก็บอกว่าสาเหตุที่เกิดระเบิดก็น่าจะมาจากกระแสไฟ
ที่ผ่านมาจากเสาไฟที่หักลงมา
แล้วมาเจอสารเคมีที่รั่วไหลอยู่ที่เขาบรรทุกมา
เลยเกิดเปลวไฟระเบิดขึ้นมาจากตู้คอนเทนเนอร์

เจ้าหน้าที่รถเครนเนี่ยนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
เขาไปช่วยเก็บกู้ใช่ไหมคะ
เขากระเด็นออกมาจากแรงระเบิดอะ

ก็ไปเก็บชิ้นส่วนตัวอย่างสารเคมี
เพื่อไปพิสูจน์หาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะคะ ครับ
ตอนบ่ายเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายหน่วยเลยค่ะ
ออกจากพื้นที่ตรงนี้ต้องขนย้ายด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็ขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ทีหลัง
เขาก็ไม่รู้ว่าจะระเบิดซ้ำเมื่อไหร่ยังไง
เพื่อจะคืนพื้นผิวจราจรด้วยนะคะ
แล้วตอนนี้ก็คือตำรวจก็บอกว่ายังไม่ชัดว่าสารเคมี

นี่ยังไม่ชัดตอนไปย้ายเนี่ยเขายังต้องระวังกันอยู่แล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะ

คือนี่เป็นอันตรายของสังคมและผู้คนเลยนะฮะ
คือคุณขับรถบรรทุกสิ่งของมาหลังตู้คอนเทนเนอร์คุณยังไม่รู้มันคืออะไร

จนถึงตอนนี้เกิดเหตุไปแล้วยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ
ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์ตีกันในผับที่เพชร